แล้วก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงเป็นห่วงทารกน้อย
อายุเพียงสามเดือนที่ผู้เป็นพ่อเนี่ยนะคะอุ้มแบบนี้ค่ะ
แล้วก็โยกไปโยกมา เนี่ยค่ะ ค่อนข้างจะแรงนะคะ โอ้นี่เด็กอยู่เลยอะ
หลายคนก็บอกโหเด็กจะเป็นอันตรายหรือเปล่า
การอุ้มเด็กหรือเล่นกับเด็กในลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็สภาพของคนอุ้ม
ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยคล้ายกับคนเหมือนกับเมาสารอะไรบางอย่างด้วยนะคะ
นี่คือภาพที่มีการโพสต์ใน ติ๊กต็อก นะคะ คือเห็นแล้วก็หลายคนก็บอกว่าหวัดเสียวนะคะ
แล้วก็ผู้ชายคนที่อุ้มหรือเล่นแบบนี้ตัวเขาเองก็ยังโยกย้ายสายสะโพกไปมาด้วย
เด็กก็ไม่รู้เรื่องอะค่ะนะคะเนี่ยค่ะ ก็มีคนแสดงความเป็นห่วงเด็กเป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจกับสหวิชาชีพลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
ปรากฏว่าทารกรายนี้เป็นเพศหญิงอายุแค่สามเดือนส่วนผู้ชายในคลิปเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงของเด็กค่ะ
คุณปวีนาหงษกุลนะคะก็ประสานตำรวจสภ.หนองปลิงนครสวรรค์มาช่วยเหลือเด็ก
แล้วก็ติดตามตัวพ่อเลี้ยงมาสอบสวน หลังจากพบว่ามีพฤติกรรมอาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แล้วก็เชิญแม่ของเด็กไปตรวจหาสารเสพติดด้วยนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวเรานะคะไปที่บ้านหลังนี้แล้วก็พบแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงอยู่ในบ้านทั้งคู่เลย
สองท่านนี้ก็อธิบายให้ฟังยืนยันบอกไม่ได้เล่นอันตรายกับลูก
พ่อเลี้ยงอายุ สี่สิบ ปีอธิบายบอกว่าเขากับภรรยาเนี่ยไปตรวจหาสารเสพติดแล้วก็ไม่มีอะไรนะในร่างกาย
แล้วเนี่ยค่ะเขาก็หยิบตุ๊กตามาอุ้มมาสาธิตให้ดูว่าเขาเล่นยังไงเขาอุ้มเด็กยังไง
ทำให้เห็นตามคลิปเลยว่าเขาไม่ได้กระทำอันตราย
เพราะว่าตอนเล่นเนี่ยภรรยาก็ยังนั่งอยู่ด้วยยังคอยกำกับเขาอยู่ค่ะ
มันเป็นโทรศัพท์ของของของแม่กับฟิลเขาเนี่ยกลายเป็นการแบบ ยังไงอะหาหาผมอะเป็นคนที่แบบ บ้าบ้าจะฆ่าลูกเขาหรือไม่ เป็นคนที่แบบเอ๊ะ ทำไมผมจะลง TikTok กลายเป็นแบบชิงช้าสวรรค์ของผมเนี่ยกลายเป็นแบบ จะฆ่าเด็กหรือครับ ผมรังเกียจหรือจะคิดจะฆ่าอะไรนะมันกำลังน่ารักเลยครับไปตรวจเยี่ยวมา หมอบอกผ่านไม่มีทั้งสองคนเลย
ผมลงบันทึกประจำวันไว้ที่หนองปิงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้บ้าม้าอย่างที่เขาพูด
อ่านี่เขาอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าไม่ได้เป็นอย่างที่หลาย ๆ คนตั้งข้อสังเกตนะคะ แม่ของเด็ก ฮะ
แม่ของเด็กเนี่ยยอมรับบอกว่าอดีตเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่ปัจจุบันไม่มีแล้วเลิกแล้วเพราะต้องการเลี้ยงลูกให้เป็นคนดี
ส่วนภาพที่ปรากฏออกไปอาจจะดูหวาดเสียวแต่ยืนยันว่านั่นเป็นเพียงการเล่นกับลูกค่ะ
นี่แหละค่ะคือใช่แต่ก่อนนั้นหนูใช่ค่ะ
แต่คือปัจจุบันนี้ทุกวันนี้คือหนูไม่ได้มีอย่างที่น้องเขาคิด
คือหนูเลิกมาหมดแล้วแล้วหนูหันมาทำอาชีพนี้
ทำงานของเราทำปุ๋ย
แล้วที่บอกว่ามีแบบว่านั่งพูดคนเดียวหัวเราะคนเดียว
อันนั้นคือเป็นอาการเมื่อก่อนหรือว่ายังไง

เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมก็พาเด็กน้อยอายุสามเดือน
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายค่ะขณะเดียวกันก็
ยืนยันว่าไม่พบสารเสพติดของพ่อแม่
จากทางโรงพยาบาลส่งมาให้ตำรวจ
เพื่อให้รับลูกกลับไปดูแลต่อเช่นเดิมค่ะ

ของคนหลายคนที่เห็นคลิปแล้วก็เป็นห่วงหนูน้อยค่ะ